สายตรวจโซเชียลในช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบคลิปที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเกิดขึ้นจากอะไรและใครบ้าง
คลิปแรกนี้นะคะเป็นคลิปที่เขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยชื่อดังก่อเหตุทะเลาะวิวาส
แย่งผู้ป่วยแย่งคนที่ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเป็นระยะอยู่แล้วเราก็ได้ยินอยู่แล้ว

ค่ะดูคลิปกันค่ะ ครับตอนนี้กำลังออกครับ
นี่ครับร่วมล้อมเต็มเลย ร่วมลุมล้อมรถ
มี อุ้ย

เหตุการณ์ที่ไปรับผู้ป่วยผู้บาดเจ็บมา

มีการทั้งเตะทั้งทุบรถกัน
จนมาถึงเมื่อกี้เท่าที่ดูน่าจะเป็น

หน้าห้องฉุกเฉินนะครับก็ยังมีการตามมาหาเรื่องกันต่อนะครับ

พยายามจะเคลียร์กันต่ออีกนะฮะ
เสื้อกันนะคะระหว่างสองหน่วยงานกู้ภัยนี่นะคะคลิป
คลิปนี้ถูกแชร์ในเพจแหม่มโพดำนะคะ
แล้วก็มีข้อความระบุด้วยบอกว่า
อาสามูลนิธิสยามรวมใจปู่อินช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ได้ถูกเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูเข้าแย่งคนเจ็บ
ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการกระทบกระทั่งกัน
นี่เป็นข้อความที่โพสต์ไว้ในแหม่มโพดำนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้อ่านเรื่องนี้แล้ว
ก็อยากจะนำความจริงมาเสนอคุณผู้ชมนะคะ
ก็เลยติดต่อไปที่อาสามูลนิธิร่วมกระตันอยู่ที่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
เขาเปิดเผยออกมานะคะบอกว่าเขาได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุแถวเรียบทางด่วนรามอินทรา
ซึ่งเป็นจุดรับผิดชอบของร่วมกระตันยู
แต่ขณะลงพื้นที่ไปเจอกับอีกหนึ่งมูลนิธิ
ก็คือมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
กำลังช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เลย
พอจะเข้าไปดำเนินการช่วยก็ถูกอีกฝ่ายต่อว่า
บอกว่าไม่ต้องเข้ามาช่วยแล้วผมจัดการเรียบร้อยแล้ว
ทั้งที่พื้นที่นี้อยู่ในความรับผิดชอบของร่วมกระตันยูนะคะ
ฟังเสียงอาสาร่วมกตัญญูค่ะ ใครไปถึงก่อน คือไปถึงไล่ๆกันครับ
เจ็บเนี่ยก็รอการความช่วยเหลืออยู่ พอรอความช่วยเหลือเสร็จเรา เราก็ได้ต่างคนต่างทำกันแล้วก็ให้คน แล้วก็อาสาของเราได้บอกว่า พื้นที่ของโชคชัย เราขอดำเนินการได้ไหม เขาก็ไม่ให้ดำเนินการ เขาได้
ทำการเหมือนกับกันเราแล้วก็ผลักอกเราออกมาด้านนอก พอผลักอกมาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลย ตามมากันที่โรงพยาบาลเพื่อจะขอเคลียร์กัน

ลงในคลิปยูทูปอะไรอย่างนี้พี่

โดยบังเอิญแล้วก็ขอเคลียร์กัน
แล้วนะคะมีเขาบอกว่า

ออกมาพูดท้าทายด้วยแล้วก็กระทำ

ไม่พอใจค่ะฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ กูจะวิ่งในเขตโชคชัย มึงจะทำไมน่ะอ่าเสร็จแล้วก็เลยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน หลังจากนั้นเสร็จ อาสาของเรา ขี่รถออกไปและได้โดนล้อมตีรถ อย่างที่ภาพเห็นมีกระบงกระบะอะไรโดน
ชนอะไรจริงแล้วอะส่วนเรื่องคนเจ็บอะ
ไม่ได้ถูกอาสาร่วมกระตันยูชน
แต่เป็นอาสามูที่สยามรวมใจ

และได้ถูกอัดก๊อปปี้กัน

บอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบ

ทีนี้เราไปฟัง ฟังฝ่ายของ
อาสามูลนิธิสยามรวมใจ

รับแจ้งบอกว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บ

ก็เลยจะเข้าไปช่วยเหลือ

มูลนิธิร่วมกระตันยู
มาถึงเห็นแล้วแต่ว่าร่วมกับตันยู

และช่วงเวลาที่จะนำคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลมูลนิธิ
ร่วมกระตันยูคู่กรณี

ขัดขวางค่ะ ฟังเสียงอาสามูลนิธิสยามรวมใจครับ
ค่ะ อาสาของเราก็ยกคนเจ็บ

ผลักอกเลย ว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนใจ

เนี้ย พอพักหนึ่งก็มี

ว่าจะไปรถใคร
คนเจ็บก็เลยยืนยันว่าจะ
รถรถผม ก็คือคนเจ็บ

โรงพยาบาล ตัวอาสาคู่กรณี
เองอะพูดเองเลยว่า
มึงเจอกูแน่ เป็นเหตุการณ์ต่อ
เนื่องนะคะและระหว่างนำคนเจ็บ

จนมาทราบว่ามีกลุ่ม

ตันยูมาดักรออยู่ที่หน้า

ด้วยค่ะ ผมก็ไม่ทราบ

แต่ว่าผม

หรือก่อนคือถ่ายคลิปตั้งแต่
ถึงที่เกิดเหตุเลยครับไม่มี ไม่มีไม่

อย่างเดียว คือ พอ

ผมเลยถามหาอาสา
สำหรับเหตุการณ์ที่

ได้เข้ามาป้องปราม

ก็เลยทั้งสองมูลนิธิก็เลยตัด

แต่ว่าก็กลับถูกอีกฝ่ายใช้

หนึ่งที่ปากซอยลาดพร้าว

คุณเล่าข่าวนี้ไปถอนหายใจ
ไปเฮ้อไปเหมือนคุณผู้ชม
ส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกโอ้โห

การช่วยเหลือคนเจ็บนะครับอีก

บอกคนเจ็บมีสิทธิ์เลือกไหม
นั่นสิ เห็นไหมฮะ

ยังพูดคุยได้นะ แต่ถ้าเป็นก

กว่านี้นะฮะนะครับคุณผู้ชมครับ